ดูอีกเรื่องหนึ่งหน่อยค่ะเรื่องนี้เขาบอกว่าใส่สบงแล้วทรงพลัง
แต่ต้องไปตรวจสอบนะว่าจะใช่พระจริงหรือเปล่า
เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นผู้ชายแต่งตัวคล้ายพระ
มีอาวุธด้วยมีท่อนเหล็กส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ย
เป็นชาวบ้านก็มีค้อนเหมือนกันไล่ทะเลาะวิวาท
ไล่ตีกันอยู่ใต้ทางด่วนดินแดงเดี๋ยวดูภาพค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมคือคนที่แต่งกายคล้ายพระกับผู้ชายเสื้อดำเนี่ย
คว่างปลาสิ่งของใส่กันแล้วก็มีการพระเนี่ย
วิ่งไปหยิบท่อนเหล็กมาไล่ตีชายเสื้อดำ
ไล่ทำร้ายกันอยู่แบบนี้ค่ะซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

ออกมาลองของใส่กันว่าใครจะเหนียวกว่ากัน
แล้วทีมข่าวติดต่อไป

มันเกิดขึ้นตอนบ่ายของวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา

เขาขี่รถมาแล้วก็หลบใต้ทางด่วน

เปิดศึกทะเลาะวิวาสกับผู้ชายเสื้อดำ

ทีนี้ค่ะก็คว่างปลาสิ่งของโกยดินโกยทราย

แล้วมีชายเสื้อฟ้าอีกคนนึงนะ

ชายเสื้อฟ้าเนี่ย

ก็เลยกลายเป็นเอาสองรุ่มหนึ่ง

ก็คว่างขวดเบียร์ใส่ชายเสื้อดำ

เขามองว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนี้

ไม่รู้ว่านี่เป็นพระจริงหรือว่าพระปลอม
ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ย

เผื่อชาวบ้านเขาจะพอรู้พอเห็นอะไรบ้าง

ใช่ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้
บอกว่าไม่น่านะคุณนักข่าว

คงจะเป็นคนเร่ร่อนที่อยู่ใต้ทางด่วนนี่แหละ
อาจจะชอบแต่งตัวเรียนแบบพระสงฆ์
ออกบินทบาทเรียรายเงินในช่วงเช้า

ตอนสายก็ไปซื้อกาวมาดม
พอตอนเย็นปั๊บตั้งวงกงเล่ากัน

คือเขาบอกว่าเป็นคนเร่ร่อนที่อยู่ใต้ทางด่วนนะ
แล้วคนคนนี้เคยโดนจับแล้ว
ข้อหาแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์

ค่ะ ทีนี้ค่ะพอพ้นโทษปั๊บ

แล้วชายเสื้อดำเป็นใครรู้จักไหม
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็เป็นคนเร่ร่อน

สรุปคือคนเร่ร่อนทะเลาะกันเอง

ไม่ต้องถามถึงชายเสื้อฟ้าแล้ว

ทีนี้ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ

เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เองเขาก็กลัว

มันจะใหญ่โตไปมากกว่านี้ ค่ะ